คลิปนี้นะคะกำลังแชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์
เป็นคลิปที่ตำรวจทะเลาะกับนักข่าวถึงขั้นต่อยเลยนะคะ
เป็นนักข่าวออนไลน์ที่จังหวัดอุดรธานี
คือเหมือนกับว่านักข่าวเขาบอกว่าเขาไปถามความคืบหน้าคดี

แต่ตำรวจเนี่ยเหมือนกับกลับมาจากงานเลี้ยงแล้วก็เมาด้วยพูดจาไม่ดีด้วย
ก็เลยมีปากเสียงทะเลาะกันแล้วก็ตีกันนะคะเดี๋ยวลองดูค่ะ
ผมไม่ได้ ต่อยกูนี่แหละ ต่อยใคร คุณเมาไหมคุณเมาไหม แล้วทำไมว่ากูด้วย กูทำไมว่ากูด้วย เออ เออเอาเดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้ เออ ผมถ่ายไปแล้วไม่ ถ่ายเลย ถ่ายเลย แล้วทำไมว่าต่อยกูคุณพูดกับผมเหรอ ใช่เขาก็ต่อยไปล่ะเขาต่อยอะเมื่อกี้เนี่ย เขาไม่ได้ต่อย คืออันนี้เป็นคลิปที่เขาแชร์กันแต่ว่าเดี๋ยวท่านรอฟังทางตำรวจเขาด้วยแล้วกันนะ
ใช่ค่ะทางตำรวจบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยค่ะ
ก็คือตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงให้
แต่ว่าทางนักข่าวเองทางสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดอุดรธานี
เขาก็ตรวจสอบให้เหมือนกันนะคะก็ตรวจสอบกันทั้งสองฝั่ง
ตำรวจบอกว่าก็จะให้ความเป็นธรรมในเรื่องนี้
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายสามครึ่ง สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานี่เอง
ก็คือผู้สื่อข่าวไปร้องทุกข์คดีอุบัติเหตุรถเก๋ง
ชนกับรถบิ๊กไบท์เมื่อปี สองพันห้า
ญาติคนขับรถเก๋งขอให้ผู้สื่อข่าว
ไปช่วยไกล่เกลี่ยเรื่องค่าเสียหายให้
เพราะว่าคู่กรณีแจ้งค่าซ่อมรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
แต่ไม่มีใบเสร็จยืนยันการซ่อมรถ
จากนั้นเนี่ยก็พาไปพบร้อยเวรเจ้าของคดีสพยโนนสูงอุดรธานี
แต่ร้อยเวรไปงานเลี้ยงฉลองวันตำรวจ
แล้วก็ประสานให้กลับมาโรงพัก
ผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมง
ร้อยเวรเจ้าของคดีกลับเข้ามาที่โรงพัก
แต่มีอาการคล้ายเมา
แล้วก็ถามผู้สื่อข่าวถึงต้นสังกัดของผู้สื่อข่าว
แล้วทางตำรวจก็บอกว่าออกหมายเรียกไปแล้ว
บอกกับนักข่าวไปว่าไม่ต้องมาถามอีก
แต่ทางนักข่าวเขาอ้างว่าตำรวจพูดด้วยอารมณ์เหมือนกับ
ตำรวจหงุดหงิดที่นักข่าวไปถาม
ก็เลยกระทบกระทั่งกันตามที่เห็นในคลิปค่ะ
แล้วก็ทางนักข่าวก็บอกว่าเนี่ยโอ้โหถูกตำรวจชกบนโรงพักเลย
แต่เป็นตำรวจที่ไม่ได้ใส่เครื่องแบบนะเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ
ทีนี้เราก็ตรวจสอบเรื่องนี้ให้นะคะจากการตรวจสอบ
ในสพนสูงอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ตำรวจที่อยู่ในคลิปและมีเรื่องกับผู้ชายสามคน

ก็ประกอบไปด้วยร้อยตำรวจเอกเรืองเดชศรีนวลจันทร์
รองสารวัตรสอบสวนสพนสูง
ซึ่งหลังเกิดเหตุได้ชี้แจงกับทางพันธุ์ตำรวจโทชลิตศรีหานู
ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าสพนสูงตั้งแต่คืนที่ผ่านมาแล้วนะคะ
เกิดเหตุตอนบ่ายตอนกลางคืนเขาบอกว่าเขาไปชี้แจงแล้ว
ร้อยตำรวจเอกเรืองเดชรองสารวัตรสอบสวนสภ.โนนสูง
บอกว่าเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้
คดีนี้จริงแล้วมันเกิดขึ้นตั้งแต่ สิบสาม สิงหาคมปี สองพันห้า
มีนักศึกษาผู้หญิงคนนึงขับรถเก๋ง
ไปชนบิ๊กไบท์ได้รับบาดเจ็บ
ที่หน้าหมู่บ้านชัยพรถนนมิตรภาพอำเภอเมืองอุดรธานี
ทำให้คนขี่บิ๊กไบท์กระดูกสันหลังเคลื่อน รถเสียหาย
คู่กรณีเขาตกลงกันได้ทางฝั่งคนขับรถเก๋ง
ยินยอมชดใช้เงิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
จ่ายไปแล้วสองหมื่นบาท เหลืออีกหนึ่งแสนบาท
ตอนนั้นตำรวจบอกว่าก็เปรียบเทียบปรับทั้งสองฝ่าย
ฐานประมาทร่วมแล้วก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน
คู่กรณีนัดจ่ายค่าเสียหายที่เหลือ สามสิบ กันยายน สองพันห้า
แต่คนขับรถเก๋งผิดนัด
ตำรวจบอกว่าก็ออกหมายเรียกไปแล้ว
นัดให้มาไกล่เกลี่ยกัน สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็คือพรุ่งนี้
แต่ว่าเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายผู้ชายสามคนที่อ้างว่าเป็นนักข่าวออนไลน์

ร้อยตำรวจเอกเรืองเดชไม่ได้เข้าเวรพอดี
แล้วก็ไปร่วมงานวันตำรวจจริง
นักข่าวกลุ่มนี้ก็โทรศัพท์ไปหา
บอกว่าขอเคลียร์เรื่องคดีหน่อย
จะขอลดค่าเสียหายให้เหลือสองหมื่นบาท

แต่ตำรวจบอกว่าก็ตกลงกับคู่กรณีกันไปแล้วเกี่ยวอะไรกับนักข่าว

เพราะว่า โทรให้ร้อยเวรช่วยมาที่โรงพักหน่อย ก็เลยเป็นโรง

นักข่าวโทรไปตามตำรวจตำรวจเขาก็กลับมาคุย
ตำรวจก็บอกว่ามันเป็นเรื่องที่คู่กรณีเขาตกลงกันแล้ว

แล้วก็เลยเกิดเหตุการณ์อย่างที่เห็นในคลิป
ไม่ได้ทำร้ายเขา ไม่ได้ทำร้ายครับ ผมไม่ได้ทำร้าย เห็นแล้วครับ เห็นคลิปหรือยังครับ อ่าคิดว่าคลิปมันมีการตัดต่อไหม อันนี้ก็คือมันมันก็ไม่ได้ถูกเนื้อถูกตัวกันนะครับ งงไหมที่
ข่าวมาเป็น มาเรื่องนี้ ก็งงอยู่ครับว่าทำไม
คือ น่าจะเพราะว่าผมออกหมายเรียกวันที่สิบเก้าน่าจะมาคุยกันน่าจะมาขอกัน
ที่จะถึงนี้ครับ จริงๆแล้วเขาคือคือคุยกันพรุ่งนี้ ครับนัดนัดนัดคุยกันพรุ่งนี้ครับ นักข่าวมาก่อนครับ ไม่มาไม่คู่กรณีทั้งสองฝ่ายไม่ได้มา แต่นักข่าวมาก่อน ผู้เสียหายไม่มา ด้านพลตำรวจตรีนันทชาติสุภมงคลผู้บังคับ
การตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานีนะฮะก็รู้เรื่องที่เกิด
ขึ้นแล้วมันก็เป็นข่าวดังพอสมควรนะก็เลยมี
คำสั่งให้แต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบ
เท็จจริงให้แล้วเสร็จภายในสิบห้าวันนะครับ ระหว่าง
นี้ให้ร้อยตำรวจเอกเรืองเดชนะครับ
ที่อยู่ในคลิปนะครับไปปฏิบัติหน้าที่ที่กองบังคับ
การตำรวจภูธรจังหวัดชั่วคราวก่อนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
โดยยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
ทั้งฝ่ายตำรวจแล้วก็ฝั่งของผู้ที่บอกว่าเป็นนักข่าวออนไลน์
หากตรวจสอบแล้วพบว่าตำรวจผิดจริง
ก็จะดำเนินการตามขั้นตอนของระเบียบของตำรวจ

ก็ต้องมีการฟ้องร้องกลุ่มคนที่อ้างว่าเป็นผู้สื่อข่าว
แต่ว่าจะฟ้องหรือไม่ฟ้องก็ต้องแล้วแต่เจ้าตัวก็คือ

คือตำรวจกับนักข่าวเนี่ยเป็นอาชีพที่ต้องเจอกันตลอด

ไม่ได้หมายความว่าจะต้องมีประโยชน์อะไรซึ่งกันและกันนะครับ
มันต้องตามคดีกันอะพี่มีคดีนู้นอะไรยังไงขอถามความคืบหน้าหน่อย
แต่มันก็แล้วแต่ว่าคดีเรื่องอะไรทีนี้ไอ้คดีเนี้ยที่ทางกลุ่มที่บอกว่าเป็นนักข่าวออนไลน์
จะขอคุยกับร้อยเวรหน่อยทางฝั่งรถเก่งเขาจะขอจ่ายแค่นี้อะไรอย่างนี้นะครับ
เออแล้วทางฝั่งนักข่าวยังไง ค่ะนะครับ เรื่องนี้นายประทวนเชิดพาณิชย์
นายกสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดอุดรธานีบอกว่าตรวจสอบไปแล้วนะครับ
ผู้ชายสามคนที่อยู่ในคลิปเนี่ยที่บอกว่าเป็นนักข่าวออนไลน์
จะมาขอตามความคืบหน้าคดีนี้หน่อยรถเก๋งชนรถบิ๊กไบท์อ่า
รถเก๋งจะขอจ่ายเท่านี้เท่านี้เนี่ยนะ ทั้งสามคนนี้ ไม่พบรายชื่อ
อยู่ในสมาคมนักข่าวอุดรธานี เป็นผู้ที่ตั้งเพจข่าวขึ้นมา
แล้วก็บอกว่าเป็นนักข่าวออนไลน์จะคอยไปทำข่าวในพื้นที่อุดรธานีอะไรแบบเนี้ยนะฮะ
เดี๋ยวฟังทางคุณประทวนที่ให้สัมภาษณ์ไว้นะครับ
ก็อยู่ในสมาคมนั้นไม่ไม่ไม่มีนะครับไม่มีนะครับ
ก็คงจะเป็นสื่อในเรื่องของการทำข่าวในส่วนของท้องถิ่น
ถามท่านนายกหน่อยครับสื่อมวลชนที่อุดรธานีนี่ต้องมีหนัง ครับ
สือหรือใบอนุญาตหรือบัตรประจำตัวอะไรที่ผ่านการอบรม
หรืออะไรที่ตามหลักเกณฑ์ของการเป็นสื่อมวลชนนะครับ
ส่วนใหญ่แล้ว จะมีช่องที่สังกัด
หรือว่าหัวของของแต่ละสถานี
เราดูแลกันเฉพาะเรื่องของ อะไรที่มันเกินเลยไปมากน้อยแค่นั้นนะครับส่วนเขาจะนำเสนอยังไงเขาจะไปในทิศทางไหนอันเนี้ย เมื่อมีเรื่องมีราวกันเดี๋ยวก็ต้องมานั่งคุยกันครับ ก็มันก็มี คดีสืบเนื่องจากคลิปด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางฝั่งของ ผู้ที่เขาบอก
ว่าเขาเป็นผู้สื่อข่าวออนไลน์ที่มีกรณีกับเจ้าหน้าที่ในคลิปเนี่ยก็ไปแจ้งความว่าถูกทำร้ายร่างกายเอาไว้ที่สภ.เมืองอุดรธานี
ค่ะ ซึ่งในส่วนคดีทำร้ายร่างกายพนักงานสอบสวนเขาก็จะ เรียกแต่ละฝ่ายมาให้ข้อมูลให้ปากคำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนการทำงานของนักข่าวเองคนก็วิ
จารณ์เหมือนกันว่าไปตามข่าวไม่เป็นไร

เรื่องของการลดค่าเสียหายในคดีเนี่ยทำได้หรือไม่
คือนักข่าวในพื้นที่เขาก็บอกว่านักข่าวดีมีเยอะนะ
ไปทะเลาะไปอะไรกับตำรวจอะไรแบบนี้
ก็เป็นคำชี้แจงจากฝั่งทั้งสองฝั่งแล้วนะฮะ